คนขับรถก็มีหลายรูปแบบหลายประเภท

คุณดูสีขาวผิดเต็ม
เพราะว่าเลี้ยวหรือว่าจะแซง

ใกล้ สี่แยกใกล้แยกต่างๆนะครับ ใช่ค่ะเออ
คือต่อให้คุณผู้ชมดูคลิปยาวๆแบบนี้บางคนก็ไปบอกว่าอ้าวเขาก็เปิดไฟเลี้ยวหลายครั้งนานอยู่นะสักพักนึงหรือเปล่าไม่ได้เลี้ยวแบบกระทันหันทันที แต่จริงๆเส้นทึบเลี้ยว
บางคนก็บอกว่าไม่อะคนก็เปิดไฟเลี้ยว
ตรงและคันดำคันหน้าเขาก็อยู่ในเส้นทางตรงแต่ทำไมไม่ตรง
จะรอเลี้ยวหรือว่ายังไงว่ากันต้องดูใครผิดบ้างนะครับ
คือคนที่โพสต์จากคลิปกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะเขาก็ไปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก
แล้วก็ระบุเขียนแคปชั่นบอกว่าใครผิดถูกไม่รู้แต่มอเตอร์ไซค์ซวย
พี่มอเตอร์ไซค์ติดต่อขอคลิปได้นะครับ
อันนี้คือคนที่โพสต์เขาก็บอกว่าเขายินดีที่จะให้คลิปนี้กับทางรถมอเตอร์ไซค์
เพราะว่าอย่างที่เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้คือมอเตอร์ไซค์มันก็ไปชนเก๋งดำอีกทีหนึ่ง

เหตุการณ์นี้มันเป็นตอนที่กำลังติดไฟแดงนั่นแหละค่ะ
แล้วพอมีการเฉียวชนของรถคันขาวกับคันดำถึงแม้ว่าทั้งสองคันเนี่ยจะไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่มอเตอร์ไซค์ที่ตามมาชนท้ายเขาล้ม
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหนักนะคะ
ซึ่งคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์พอเขาล้มไปแล้วเนี่ยเขาก็สามารถลุกขึ้นมาได้แล้วก็พยุงรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองที่ล้ม
แต่ก็นี่แหละก็ต้องไปตรวจสอบกันต่อค่ะ เพราะว่าคลิปนี้พอแชร์ไปเนี่ยคนเขาวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกว่าเก๋งขาวเนี่ยผิดเต็มๆเพราะว่ามันเป็นเส้นทึบอยู่มันไม่ใช่เส้นประแซง ออกมาไม่ได้ครับ
แล้วก็บางคนก็บอกว่าเคยเจอเลยแบบนี้เปลี่ยนเลนโดยที่ไม่ได้ดูรถรถข้างหลัง
แล้วก็มีการย้อนถามอีกนะ ว่าจะแซงรถมาทำไม แล้วบางคนก็แซวไง แซวแบบประมาณว่าเนี่ยรถหลักแสนแต่การขับสลึงเดียวอะไรแบบเนี้ยค่ะ